ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ อันนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่น ค่ะ
เป็นอดีตคณะบดีมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น
เขาตั้งรางวัลนำจับเลยนะสำหรับหัวขโมยค่ะ
รายนี้ ห้าพัน บาทสำหรับใครที่แจ้งเบาะแส
หลังหัวขโมยเนี่ยย่องเข้าไปงัดบ้าน
และที่สำคัญไปทำลายกล้องวงจรปิด
แล้วก็เอาทรัพย์สินไปหลายรายการเลย โอ้โห
อยากให้ตำรวจมาตามตัวจับให้ได้หน่อย
เพราะว่าก่อเหตุมาแล้ว ดูหน้าดูตาไม่ออกเลยจริง
คลุมมิดเลยค่ะ เออก่อเหตุมาแล้วก่อนหน้านี้นะ
แล้วก็ยังจับไม่ได้แล้วก็ย้อนกลับมาก่อเหตุอีกเนี่ย
อีกเหรอ ซ้ำอีกค่ะและที่สำคัญเดี๋ยวไปถอดปลั๊กกล้องวงจรปิด
ไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์หลังจากนี้ได้ อัน นี้ยังยังบันทึกได้อยู่ช่วงต้น มันน่าเจ็บใจ
นะคะแต่ก็ภาพวงจรปิดในบ้านของนายชัยยศคำมีอดีตคณบดี
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อุตสาหการมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น
ยังคงบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อแขนยาวลายพรางทหารสวมหมวกสวมหมวกโม่งที่ศีรษะ
ปิดบังใบหน้ามิดชิดเตรียมการมาดีเลยค่ะมีไฟฉายคาดหัวด้วย
เดินเข้ามาในรัศมีกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่หลังบ้าน ทีนี้พอโจรคนนี้เนี่ยนะ
เห็นกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ ก็ใช้ถังน้ำเหยียบขึ้นไปอะ อืม
ดึงกล้องวงจรปิดออกก็เลยทำให้เห็นใบหน้าชัดอยู่มุมหนึ่ง
หลังจากนั้นเดินไปหน้าบ้านไปงัดประตูบานเลื่อนเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ตรงเข้าไปดึงปลั๊กเครื่องส่งสัญญาณ ไวไฟ เนี่ย
จังหวะนี้ที่เขาแบบพยายามจะไปเขี่ยกล้องนี่นะ
แล้วก็ไปดึงปลั๊กสัญญาณไวไฟไปดึงปลั๊กกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นก็ไม่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ อะไร ได้เลย อ๋อนี่ไงเอาถังมาแล้ว
ปีนขึ้นไปค่ะเตรียมการมาดีมาก
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสัก สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในตำบลสาวถีอำเภอเมืองขอนแก่น โอ้เอาบันไดมาเองด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะเตรียมการมาดีไหมล่ะคุณดูสินะ
แล้วก็กลับมาก่อเหตุอีกบ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
บนเนื้อที่สี่ไร่ค่ะ นายชัยยศเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ไม่มีใครอยู่บ้านตัวเขาเองเดินทางไปทำธุระที่กรุงเทพ
ตอนนั้นเนี่ยเอะใจแล้วว่าทำไมเอ๊ะไม่สามารถดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือได้
ทีนี้กลับมาบ้านวันที่ ยี่สิบแปด พบว่ากล้องวงจรปิดถูกดึง
หายไปสองตัวจากสี่ตัวที่ติดเอาไว้ ทรัพย์สินเนี่ยก็หายไปหลายรายการ
ในบ้านก็ถูกรื้อค้นกระจัดกระจายเสียหายไปด้วยเหมือนกัน
ฟังเสียงเขาเล่าหน่อยค่ะ สิ่งที่หายกับสิ่งที่เสียหาย
สิ่งที่เสียหายก็คือทีวี ห้าสิบห้า นิ้วที่เขาเอาไปไม่ได้แล้วแต่ว่า
ก็พังก็คือหน้าจอแตกใช้ไม่ได้นะครับทีวีโซนี่ห้าสิบห้านิ้ว
เครื่องตัดหญ้า ฮอนด้า หกจุดห้า แรง สี่ เพศสี่ล้อนะครับ อ่า
มูลค่าเครื่องตัดย่าก็หมื่นหก ส่วนทีวีก็ประมาณสามหมื่น
กับเครื่องตัดแต่งกิ่งต้นไม้ไฟฟ้าที่เพิ่งซื้อมา สองพันห้าร้อย
แล้วก็ของที่เป็นของสะสมในหมู่ในบ้านก็ ยังประเมินยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ทีวีเอาไปไม่ได้ก็ไปทำลายให้ข้าวของเขาเสียหายด้วยนะ
ขโมยรายนี้ หลังเกิดเหตุนายชัยยศเนี่ยนำหลักฐานไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.บ้านเป็ด
แล้วก็นำคลิปวิดีโอไปโพสต์ลงในโซเชียลเพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันตามตัวคนร้ายให้หน่อย
ตั้งรางวัลนำจับด้วย ห้าพัน บาทสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแส
เนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บ้านหลังนี้เคยถูกคนร้าย
เข้ามางัดขโมยโทรทัศน์ไปแล้วโทรทัศน์ห้าสิบเอ็ดนิ้ว
เอาไปสองเครื่องเช่นเดียวกับในหมู่บ้าน
ก็มีบ้านของชาวบ้านถูกคนร้ายไปขโมยของมาแล้วหลายครั้ง
ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมจริงๆอยากให้ตำรวจติดตามจับกุมตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ